เมื่อวานนี้พักก้าวไกลเนี่ยเขาประชุมคณะกรรมการบริหารพักแล้วก็สอสอของพักกันนะฮะ

เกี่ยวกับเรื่องของสสสองคนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาหรือว่าถูกร้องเรียนฟ้องร้องเรื่องการไปคุกคามทางเพศเขา

นะครับนี่ฮะที่ประชุมตอนแรกก็ให้สื่อเข้าไปถ่ายภาพนะครับหลังจากนั้นเขาก็ประชุมลับกันนะฮะ

ใช้เวลาประชุมยาวนานหกชั่วโมงกว่าครับ
สอสอทุกคนกรรมการบริหารพักทุกคนห้ามนำโทรศัพท์มือถือเข้าไปในห้องด้วยนะฮะ
ส่วนสสสองคนที่เป็นผู้ที่ต้องถูกลงมติว่าจะเอายังไงดีเนี่ยนะฮะ
หลังจากถูกร้องเรียนฟ้องร้องเรื่องการไปคุกคามทางเพศเนี่ย ก็ไม่ให้เข้าประชุมนะฮะ
นี่โทรศัพท์เรียงรายไว้ข้างนอกหมดเลย

ก็เป็นการประชุมเพื่อลงมติว่าจะดำเนินการอย่างไรกับนายวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีพรรคก้าวไกลหรือว่าสสแจ้

อีกคนนึงคือสสกทมเขตบางบอนนะฮะนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตหรือว่าสสปูอัดนะครับ
วินัยต่างๆในการไป เข้าข่ายการคุกคามทางเพศเขาเนี่ยนะฮะได้มีมติมาแล้วว่าทั้งสองคนมีพฤติกรรม
เข้าข่ายคุกคามทางเพศจริง พร้อมกับเสนอให้ลงโทษทางวินัยขั้นร้ายแรง ผลที่ออกมาปรากฏว่า
ที่ประชุมนะฮะท่านผู้ชมครับ
ผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมดเนี่ย เขามีสสกับกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนใช่ไหม

มาประชุมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต้องใช้เสียงสามในสี่นะฮะก็คือ
ถ้าเกิดจะขับพ้นพักเลยนะเอาแบบโทษแรงสุดเลยนะ
ปรากฏว่าคุณวุฒิพงศ์เนี่ยสสแจ้เนี่ย
พรรคมีมติหนึ่งร้อยยี่สิบเสียงเกินหนึ่งร้อยสิบหกให้ขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรค ค่ะ
ส่วนสอสออีกคนนึงนะฮะสสปูอัดนะฮะ
ได้หนึ่งร้อยหกเสียงไม่ถึงขั้นขับออก แต่ให้คาดโทษเอาไว้
เหมือนลงทัน แล้วก็ห้ามมา มีส่วนในการ ได้รับ สิทธิประโยชน์อะไรต่าง
ที่มีกับพักพวกนี้จะไม่ให้นะครับ
ผลที่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเท่ากับว่าสสแจ้วุฒิพงษ์ทองเหลาเนี่ย
เมื่อถูกขับออกจากพักคุณก็มีโอกาสในการหาสังกัดพรรคใหม่
ภายใน สามสิบ วัน นะฮะถ้าอยากจะเป็นสสต่อนะครับ
ผลที่ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ทาง นายชัยวัมพานเนี่ย
หรือว่าสสปูอัดเนี่ยนะครับ ที่คาดโทษตลอดสมัยประชุมนะฮะ
ก็ต้องขอโทษสังคมแล้วก็ขอโทษผู้เสียหายทั้งหมดด้วย
รวมถึงต้องชดเชยเยียวยาต่อผู้เสียหายตามที่เขาต้องการด้วย
ต้นสายปลายเหตุก็มาจากการที่ผู้เสียหายนะฮะ
เอาในส่วนของสสแจ้ก่อนนะฮะก็คือคุณวุฒิพงศ์นะครับ
มีหญิงสาวคนนึงเขาเคยเป็นอาสาสมัครช่วยงาน
มีหน้าที่ในการถ่ายรูปลงพื้นที่จดบันทึกข้อมูลต่าง
ดูแลเพจก้าวไกลปราจินบุรีตั้งแต่ปลายปีหกสี่
ตั้งแต่ตอนที่คุณวุฒิพงศ์เนี่ยยังไม่ได้สมัครสอสอ
มาร้องเรียนกับผู้บริหารพักว่าถูกคุณวุฒิพงศ์เนี่ยจีบ
แล้วส่งคลิปส่งรูปภาพลักษณะสองแง่สองงามมาให้ดูตลอด
นี่ รูปเซ็กทอยอะไรพวกนี้ก็มี
บางทีส่งบทความสิบวิธีสังเกตผู้ชายเซ็กจัดมาให้อ่าน
ชวนคุยวนเรื่องเพศสัมพันธ์ ชวนเซ็กโฟน
บอกตอนนั้นเริ่มหลงคารมเหมือนกันนะ

ต่อมาปรากฏว่าภรรยาซึ่งก็ยังอยู่ด้วยกันนี่แหละฮะ

คุณวุฒิพงศ์ก็มาอ้างว่าถูกเธอเนี่ยยั่วยวนก่อน

แล้วก็หาเรื่องตำหนิเธอเรื่องการทำงาน
จนปลายปีหกห้าก็เลิกติดต่อกันไป
แต่คุณบีเขาบอกเขาแคปแชทสนทนาทั้งหมดเอาไว้ได้เนี่ยสองร้อยกว่าหน้า

แล้วคุณวุฒิพงศ์เขาก็ชนะเลือกตั้งได้เป็นสอสอปราจินบุรีของก้าวไกล
ก็เลยเอาหลักฐานเนี่ยส่งให้พักก้าวไกลเมื่อสามสิบกรกฎาคม
เพื่อเรียกร้องให้ลงโทษ
แล้ววันนี้พักก็มีมติให้ขับออกจากพักนะฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้คุณนิพงศ์หรือว่าสสแจ้ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นการสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการครั้งแรกเลยนะ
ตั้งแต่ถูกร้องเรียนเรื่องนี้นะฮะบอกเสียใจ
ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะไปอยู่พักไหน
แต่จะไม่ลาออกจากสอสออย่างแน่นอน
โดยบอกว่ามติพักที่ออกมาไม่ยุติธรรมกับตัวเขา
เพราะก่อนหน้านี้กรรมการบริหารพักบางคนเนี่ย
ชิงแถลงผลสอบชี้นำเพื่อนสมาชิกไปแล้ว
ทั้งทั้งที่เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนจะเป็นสอสอ
ที่สำคัญอยากให้ดูด้วยว่าพฤติกรรมของผู้ร้องเรียนเป็นยังไง

ยังเขียนจดหมายมาขอทำงานกับเขาอยู่เลย

แล้วยังส่งภาพเปลือยมาให้เขาดูเต็มไปหมด

ให้ตัวเองเนี่ยต้องมีที่ยืนในสังคม
ผู้ที่ถูกกระทำไม่ว่าเป็นเด็กผู้หญิง

ต้องมีพฤติกรรมว่าเราต้องหันหลังออกมาจากจุดนั้น
มันอึดอัดครับมันต้องออกมา

แล้วในกรณีนี้เราจะเห็นประโยคด้านล่าง นะครับว่า

แล้วจะเกาะหนึบไล่ก็ไม่ไป
ต้องรบกวนให้ผมช่วยเอ็นดูตลอดไป
ผมต้องบอกว่าในกรณีนี้
เดือนประมาณพฤศจิกา
ผมให้เขาออกจากการทำงานร่วมกับผม
หลังจากผมได้รับคลิปส่วนตัวเขา

เป็นคลิปที่ไม่สวมเสื้อผ้า
เป็นคลิปที่มีกิริยาในการทำท่าทางต่าง

ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมให้เหตุผลว่าเรื่องการทำงานไปด้วยกันไม่ได้
คือหลายคนก็บอกว่าเรื่องพฤติกรรมของอีกฝั่งนึง มันก็เรื่องหนึ่ง

แต่แล้วพฤติกรรมของฝั่งคุณทำจริงไหม
นี่เขาบอกเขาจะ ฟ้องกลับเขาจะสู้ มันต้องออกมา แต
เพื่อให้มีที่ยืนในสังคมแล้วจะไม่ลาออกจากสส

ขณะเดียวกันนะฮะสอสออีกคนนึงคือสสปูอัดนะฮะ
สสกมเขตบางบอนของก้าวไกลเนี่ย
มติพักไม่ถึงขั้นขับออกเพราะเสียงไม่ถึงนะฮะ
แต่ก็ฆาตโทษเอาไว้ก็คือ ห้ามก่อเหตุแบบนี้อีก
ห้ามไม่ให้มีเรื่องมีราวแบบนี้อีกนี่นะฮะ
มีผู้ร้องเรียนเป็นหญิงสาวสามคนนะครับ
ที่ไปช่วยหาเสียง แล้วก็ถูก

ตอนหาเสียงเนี่ยฉวยโอกาสในการแตะเนื้อต้องตัว
ไปเที่ยวชวนดื่มเหล้าขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
แต่เธอปฏิเสธเหยื่อหญิงสาวทั้งสามคนก็เอามาคุยกัน
แล้วพบว่าโดนเหมือนกันหมดเลย

ก็เลยมาแจ้งพักก้าวไกลให้ทราบ
แล้วที่ผ่านมามันก็ไม่ใช่แค่สอสอของพรรคก้าวไกลสองคนนี้นะครับ
ที่ถูกกล่าวหาเรื่องคุกคามทางเพศนะครับ
ก่อนหน้านี้ทางพรรคก้าวไกลเคยลงโทษสสและสมาชิกพรรคไปแล้ว
อย่าง นายสิรินสงวนสินสสกมที่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกับอดีตแฟนสาว
ถูกพักลงโทษด้วยการตัดสิทธิ์ไม่ให้ดำรงตำแหน่งสำคัญในพัก
อีกคนนึงคือนายเกรียงไกรจันกกพึ่งอดีตผู้สมัครสอสอชัยภูมิ
ก็มีเรื่องทำนองเดียวกันถูกลงมติขับออกจากพักนะฮะ อ่า ค่ะ

กรณีสสปูอัดมันก็มีแรงกระเพื่อมในพักทันทีนะฮะ
เพราะอย่างสสแจ้วุฒิพงศ์เนี่ยเขาถูกขับออกเลย

แต่สสปูอัดเสียงไม่ถึงไม่ถูกขับออก
นี่คุณไอซ์รัชนกศรีนอกสสกมพักก้าวไกลเหมือนกัน

โพสต์เฟซบุ๊กบอกผิดหวังแต่ก็พยายามทำความเข้าใจ
และจะรอดูว่าผู้กระทำเนี่ยจะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและต่อเหยื่ออย่างไร
จะมีความจริงใจหรือจะเป็นแค่การแสดงอีกฉากหนึ่ง
โดยระหว่างนี้คุณไอซ์บอกจะขอหยุดร่วมกิจกรรมกับพักก้าวไกล
ขอลาป่วยเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บในหลักการ
จนกว่าจะมีการแถลงรับผิดแล้วก็ขอโทษเหยื่ออย่างจริงใจ
ขณะที่สมาชิกพรรคก้าวไกลหลายคนก็พร้อมใจกัน
โลกโซเชียลเหมือนกันนะฮะ นี่คุณวิโรธลักษณะอดิศรสสบัญชีรายชื่อ ค่ะ

ชัยยามพวานควรลาออก

อาจจะหมายถึงลาออกจากพรรคหรือเปล่า

คุณพักขมลหนุนอนันต์นะฮะสอสอบัญชีรายชื่อ

ตั้งคำถามไปถึงสสปูอัด

ยังไม่มีวี่แววว่าจะแสดงความรับผิดชอบเลย
อย่าให้คนอื่นต้องมาแบกรับการกระทำของคุณ

และอยากจะตั้งคำถามไปยัง
คุณปูอัดด้วยละกันนะคะว่า
เราคาดหวังความรับผิดชอบสูงสุดของเขา
ในการกระทำทั้งหมดเนี่ยได้ขนาดไหน
เราเราไม่รู้ว่าคุณจะปล่อยเวลาให้มันนานแค่ไหน
เราคงไม่ได้บอกว่าตอนนี้เราคือส่วนรวม
ที่จะต้องรับภาระของการกระทำคุณอยู่

เพราะว่าเราต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้ว

เพียงแค่เรียกร้องในฐานะสำนึกของคนคนหนึ่งแล้วกัน
แกนนำคณะก้าวหน้านะฮะ คุณช่อพนิกาวานิชวันนี้ก็โพสต์ข้อความนะครับ
บอกขาดอีกเพียงสิบเสียงจะขับ ได้ตามกฎหมาย หมายถึงคะแนนเสียงในการขับพ้นพรรคของสสปูอัดอะ
มันต้องใช้๑๑๖ไงอันนี้ได้๑๐๖มันขาดอีกสิบเสียง
ก็เลยขอเรียกร้องให้สส ชัยยามพวาน ลาออก เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชน
คุณปิยบุตรแสงกนกกุลนี่ก็แกนนำคณะก้าวหน้าโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
แสดงความผิดหวังต่อมติที่ออกมาโดยบอกว่าเมื่อไม่มีการแสดงความรับผิดชอบใด
พรรคก้าวไกลจะเสียหายจะถูกโจมตีไม่ใช่แค่เรื่องการคุกคามทางเพศ
แต่ยังทำให้ประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองไม่มั่นใจในการให้ลูกหลาน
เข้ามามีส่วนร่วมกับคนของพรรคก้าวไกลด้วย ก็ต้องรอดูนะครับว่าตอนนี้สสปูอัด
เขาจะมีปฏิกิริยาตอบกลับมาอย่างไรเพราะล่าสุดจนถึงขณะนี้
ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวออกมานะฮะค่ะนี่เพราะทางพักบอกมติเนี่ยไม่ถึงขับออก
เพราะฉะนั้นก็ฆาตโทษแล้วกันเหมือนลงลงทันรอลงอาญาอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าคาดโทษตลอดสมัยการประชุมแล้วก็ตัดสิทธิ์ทุกอย่างของสสที่จะได้จากพรรค
และคุณต้องออกมาแสดงการขอโทษออกมาเยียวยาต่อคนที่ตกเป็นเหยื่อของคุณ
ตรงนี้ทางพักเขาบอกจะรอดูว่าจะแสดงออกมาเมื่อไหร่อย่างไร